ลูกรู้ผิดรู้พอ
ขอตอบแทนแม่พ่อ

ขอโทษ แทน แม่เพลงนี้นะ
คุณแม่ไก่ คุณพ่อเพิก
ตรงกับครอบครัวเราเลยนะจำเสียงเลี้ยงพ่อ มั่นใจไหมคะ มั่นใจค่ะ ขอให้โชคดีกับคำเฉลยค่ะกาฟิล ค่ะ ถ้ามั่นใจ
ก็มากันเลยนะครับร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องกาฟิลร้อง
ได้หรือว่าร้องผิดครับ เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องกาฟิล ร้อง
น้องกาฟิล ร้อง
ได้ครับ ดีใจลูกดีใจยายดีใจด้วยเอาให้ได้นะลูกเอาให้ได้จบ ทำได้เออกาฟิวต้องทำได้สู้ๆนะลูก
เปิดประเดิมไปได้สวยงามค่ะ
เป็นที่ดีใจนะคะของครอบครัว

รับแล้วค่ะกาฟิลหนึ่งหมื่น
จากเพลงของคุณสุนารีราชศรีมานะครับ
จำเสี่ยงเลี้ยงพ่อนะครับ

เหมาะกับชาวไร่ชาวนา

ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งเพลงเป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลยค่ะ

ภูมิใจไหมที่ได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่

อาชีพตัดไม้ยูคาที่คุณพ่อทำอยู่เนี่ย

บางทีไปเจอป่าที่มันง่ายที่ไม่ต้องถางไม่ต้องอะไรก่อนก็มันก็จะง่าย
ไปเจอป่ายากบางทีก็แบกกัน
บางทีแบกกันถึงสองร้อยสามร้อยเมตรอย่างนี้

ที่ผมตัดอยู่ ขาดมันก็มาอย่างนี้ถ้าผมไม่เอาแขนรับก็
คุณพ่อมือเกือบขาดวันนั้นกาฟิลรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกเสียใจค่ะหนูคิดว่า อาจจะต้องเสียหัวหน้าครอบครัวไปค่ะที่อาจจะไม่
พ่อว่าเดี๋ยวก็หายนะแต่พ่อยังไม่ต้องรีบทำงานก็ได้
ฟิลกับพี่เฟรมก็จะตั้งใจเรียน
จะได้ กลับมาก็ทำงานที่สามารถแบ่งเบาภาระของพ่อกับแม่ได้ค่ะ
กาฟิลกาฟิลไปฝึกพูดอะไรอย่างนี้มาจากที่ไหน
ก็จากความในใจของหนูเลยค่ะ

ว้าวความในใจของหนูมันช่าง
ช่างน่าฟังถึงมันจะเป็นเรื่องของความลำบากก็ตาม

ร้อยออกมาแล้วเป็นกำลังใจให้กับคนที่เป็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะ
นะ ถ้อยคำที่เขาใช้เนี่ย
ดูเป็นผู้ใหญ่มาก สละสลวยเหลือเกินอะ
ไม่รู้เรียบเรียงออกมาได้อย่างนี้ได้ยังไง

คาฟิลทีนี้ถามว่าคนสุขุมนุ่มลึกตรงนี้เคยอดข้าวบ้างไหม

กลางวันไปโรงเรียนเขามีให้ทานฟรีไหม

แล้วเราไปอดมื้อไหนที่เราไม่มี
อดมื้อเย็นค่ะเสาร์อาทิตย์ก็ไม่กินเลยก็มี

ทีนี้ทำไงอะกาฟิลต่อสู้กับความหิวยังไง

ทนเพื่อให้ข้ามมื้อนี้ไปให้ได้

อ้าวแล้วมื้อนี้ยังไม่มีกินเลย

ก็ต้องทนต่อไปค่ะอดอีกค่ะ

แล้วปอบแม่ว่ายังไงทั้งที่เราหิว

งานแต่งงานบวชมาหาเงินแล้ว เราจะต้อง
มันเป็นสภาวะของความผู้ใหญ่มากเลยนะ
ก็จากความในใจเหมือนกันค่ะ
หนูคิดยังไงหนูก็พูดออกมาตามที่หนูคิดเลยค่ะ
หนูชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด
ภาษาไทยกับคณิตศาสตร์ค่ะ

จุดเก้าห้าค่ะ อ้าว
อันนี้ก็ต้องขอชื่นชม นะครับเพราะนอกจากว่าจะเรียนเก่งทางวิชาการแล้ววิชาชีวิต ก็เก่งด้วยเอาตัวรอดได้แน่นอน
ยิ่งถ้าเรียนเก่งด้วยก็ไปกันใหญ่นะครับก็ขอให้ผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะ
จุดต่อไปของเราค่ะคือจุดที่จะพาน้องกาฟิลและครอบครัวไปอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าเงินสองหมื่นบาทรออยู่
ได้ไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทนะครับในเพลงแรกตอนนี้มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

คือเพลงเพลงนี้สำหรับหนู หนูรู้จักเพลงนี้ไหมค่ะ ครับ
รู้จักค่ะ ได้ค่ะ ก็มั่นใจค่ะว่าถูกค่ะ หนูร้องได้ไหม ร้องได้ถูกทุกคำไหม
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นกาฟิลต้องการอะไรไหมก่อนเกมจะเริ่มในรอบนี้
ขอกำลังใจจากพ่อกับแม่ค่ะ

สาวทำให้เต็มที่ค่ะ แม่เป็นกำลังใจให้

พี่เฟรม สู้น้องพี่

หลานจ้า

ย่าหลานยาย คุณยายคุณยายอย่าน้อย
หน้าคุณย่าแล้วคุณยาย จ้าสู้ๆกาฟิลยายรักกาฟิลนะคะ

สู้เขานะลูกเอาเงินกลับบ้านให้ได้นะลูก

น้องกาฟิลเอาเงินไปใช้หนี้เขาให้ได้นะลูกนะ
ที่เขามาทวงเราทุกวันแล้วเราต้องเอาไปใช้หนี้เขาให้ได้ลูก

คำพูดของแต่ละคนที่ออกมาจากครอบครัวเนี่ยมีครับมีค่ะ
คำพูดเนี่ยหวานมากนะครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวที่พูดจาดีมาก
เยี่ยมนะถึงจะยากจนถึงจะเป็นหนี้
แต่การพูดการจาดีความคิดดีเด็กเลยออกมาเป็นแบบนี้
เอาล่ะเกมกำลังจะเริ่มแล้วค่ะ
ขอให้ครอบครัวนี้โชคดีค่ะเป็นกำลังใจให้
ตอนนี้กาฟิลมีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาท
ฟังอินโทรไปแล้วเพลงนี้ เราสามารถตัดสินใจได้สองอย่างคือหยุดก็ได้ไม่อยากแข่งต่อ
ไม่มีใครว่าอะไรก็รับหนึ่งหมื่นแล้วก็จบ
ถ้าอยากไปต่อก็ต้องบอกว่าสู้เพื่อจะเอาสองหมื่นแต่ห้ามร้องผิด ร้องผิด
ทุกครั้งเงินที่มีอยู่ถูกหักออกครึ่งหนึ่ง
แล้วก็ยุติการแข่งขัน นะ

น้องกาฟิลจะสู้หรือจะหยุดครับ

และสำหรับเพลงที่สองนี้กาฟิลจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้
เอาล่ะคนเก่ง ไม่ใช้ต้องทำให้เต็มที่
ผ่านเพลงนี้ไปให้ได้ค่ะเงินสองหมื่นรอกาฟิลอยู่

มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหาไม่ตรงที่เรียนมา
ก็ต้องรีบคว้ารอถ้ามีไหว
เช่าห้องโสมสุขนอน

นรายใจ
จะเก็บเงินพันสักใบ
ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรูรั่ว
ข้างหัวเตียงแม่
จักรยานอีแก่
ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน
น้องอ้อนวอนขอ
อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างใจย้ำเตือน
ฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือน
ใจฝันสายเลือดความมุ่งมัน
จากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ
ลูกขอทยอยส่งคืน
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต